ดูตลอดข่าวก็จะได้ดูข่าวเตือนภัยแบบนี้

แต่มันเกิดที่รถประจำทางคันนี้

ร้อนร้อน

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เลยต้องเร่ง
ระดมกำลังมาฉีดน้ำสกัดเพลิงอย่างรวดเร็วนะคะ

ในซอยบ่อดินหมู่ห้าตำบลท้ายบ้านใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

สายหนึ่งสี่ห้าสีฟ้าทะเบียนหนึ่งหกหนึ่งเก้าสามหนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะ
เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่านายสนอสินทวีซึ่งเป็นนายท่ารถนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่ารถคันนี้ได้ออกวิ่งหลายวันแล้วแหละ
ก่อนที่มันจะเกิดไฟไหม้เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะ
เขาเห็นเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นมาจากหลังคารถหลังคารถปรับอากาศ
มันจะมีแผงระบายความร้อนของแอร์แล้วก็มีที่ติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี หลายลูกด้วย
ตอนแรกนี่นะคุณผู้ชมทันทีที่นายสนอเห็นก็เรียกพนักงานมาให้ช่วยกันดับไฟ
ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันแต่ไม่เป็นผลนะคะ
เพลิงยังลุกไหม้อย่างรวดเร็วด้วยอืมงานนี้นะเห็นทีนี่แบบโอ้โห
เสียว่าไปเลยทีเดียวว่ามันจะลุกลามไปคันอื่นด้วยหรือเปล่าแล้วถ้ามันระเบิดขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง
นะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าโชคดีค่ะที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไหม้แต่ตัวรถ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายส่วนการดับเพลิงก็ใช้เวลาไปกว่าสามสิบนาที
ก็สามารถดับได้และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เกิดขึ้นเสียหายมากมายนะคะ
เรียกว่าวอดไปทั้งคัน ส่วนการตรวจสอบสาเหตุของไฟปริศนาครั้งนี้ก็น่าจะมาจาก
สายไฟในรถลัดวงจรนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมก็ต้องเตือนกันแหละ
ใครใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะรถนะคะที่มีอายุนานแล้วสภาพที่เก่าแก่แล้วเนี่ย
จะต้องเช็คหน่อยนะคะว่ามีอะไรเสื่อมเสียหายหรือเปล่าไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดเหตุแบบนี้
เอามาเตือนให้กันเป็นอุทาหรณ์นะคะ คุณผู้ชมเรื่องของ